คุณแม่ของวัยรุ่นชายวัยสิบเจ็ดปี

เนื่องจากติดใจสงสัยเรื่องการเสียชีวิตของลูกชาย

แม่บอกว่าลูกชายถูกวัยรุ่นขับรถไล่ตาม
นะแล้วลูกเนี่ยขี่รถมาก็เสียหลักตกลงไปในคลอง

แต่ผลชนะสูตรบอกว่าลูกเนี่ยประสบอุบัติเหตุ

ซึ่งแม่เขาติดใจว่ายังไงก็เป็นการฆาตกรรมนะฮะ
มึงเหยียบหัวลูกกู
ศนา
แม่เอาความมาถึงที่สุด
แม่นะ ไปเถอะไปสบาย
นี่แหละฮะวันที่มาเจอศพลูกชายนะครับ
แม่บอกว่าไม่เชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ถูกทำร้ายแล้วก็อำพลางคดีหรือเปล่า
แม่บอกแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายชัยพิพัฒน์อายุสิบเจ็ดปีนะครับ
นี่คุณแม่กอดศพลูกชายร้องไห้อยู่นะครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยตามข้อมูลก็คือนายชัยพิพัฒน์
ถูกกลุ่มวัยรุ่นขับรถยนต์ไล่ตามเขาก็ขี่จักรยานยนต์หนี
ไปตกคลองเสียชีวิต แต่ครอบครัวเชื่อว่า
ถูกฆาตกรรมอำพลางมากกว่าเนื่องจากถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย
สภาพศพไม่เหมือนคนตกน้ำเสียชีวิต
ค่ะ ถ้ามูลเหตุคือถูกรถยนต์ไล่แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ตกคลองเสียชีวิต

คือมันไม่เหมือนคนจมลงไปในน้ำแล้วเสียชีวิต
เพราะว่าศพของชัยพิพัฒน์เนี่ยมีบาดแผลที่ใบหน้า
แล้วปอดก็ฉีกด้วย แต่ผลชนะสูตรเบื้องต้นออกมานะครับ
บอกว่าเป็นการประสบอุบัติเหตุทางสมองกระทบกระเทือนจนถึงแก่ความตาย
แต่ครอบครัวของน้องชัยพิพัฒน์เนี่ยบอกว่าติดใจสาเหตุการตาย
ตัดสินใจว่าจะยังไม่เผาศพจนกว่าจะได้รับคำตอบที่ชัดเจน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มนะครับคืนวันที่ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
ที่หัวโค้งสารเจ้าแม่สีทองนะครับทางเข้าหมู่บ้านประมง
ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ตรงนี้เป็นพื้นที่รับผิดชอบของสพโฆขามนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วคุณแม่เขาก็ร้องขอความเป็นธรรมต่อสื่อมวลชน
เกี่ยวกับสาเหตุการตายของลูกชาย
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดเกิดเหตุนี่ฮะ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงมืดหน่อยนะครับ
ช่วงกลางวันจะเป็นอย่างนี้ถนนสองเลน
แล้วจุดเกิดเหตุจะเป็นโค้งหักศอก
ท่านผู้ชมดูนะฮะเป็นโค้งหักศอกแบบนี้นะครับ
เราสำรวจตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยที่เกิดเหตุเกิดขึ้นยี่สิบหกธันวาคมประมาณสี่ทุ่มนะฮะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังเจอรอยย่าลักษณะล้มราบเป็นทางยาว
เหมือนกับมีรถเนี่ยพุ่งถลายตกลงไปในคลอง
ไม่มีการโค้งไปตามถนน ค่ะ
แล้วก็มีเสาปูนที่ชาวบ้านเตรียมทำเป็นรั้วเนี่ยหักเป็นสองท่อน
พบลูกบอลระเบิดตกอยู่ลูกนึงแต่ว่าจุดแถวนี้ไม่มีกล้องวงจรปิด
นี่ฮะลูกบอลระเบิดนะครับ แล้วเมื่อสักครู่เสาปูนที่ชาวบ้านจะทำรั้วเนี่ย
หักสองท่อน ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะฮะ
ชื่อคุณกิจจานะครับบอกว่าคืนวันเกิดเหตุยี่สิบหกธันวาคมเนี่ย
ประมาณสี่ทุ่ม นั่งสังสรรค์อยู่กับเพื่อนที่บ้าน
เห็นจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่หนีรถเก๋งคันหนึ่ง
ลักษณะทั้งขี่หนีขี่ตามเนี่ยความเร็วเนี่ยเร็วกันทั้งคู่
พอมาถึงช่วงโค้งตรงนี้จักรยานยนต์หลุดโค้ง
แล้วพุ่งไปชนหลักปูนทำรั้ว ก่อนจะพุ่งตกลงไปในคลอง
รถเก๋งที่ขับตามมาเนี่ยหยุดนะแล้วมีชายสามคนลงมาจากรถ
ใช้ปืนยิงเข้าไปในป่าย่าสองนัด ก่อนจะไปขึ้นรถ
แล้วก็พากันขับหนีไป ตอนนั้นเนี่ย
ทางคุณกิจจาบอกว่าเขาก็ไปดูเห็นวัยรุ่นคนหนึ่งเกาะต้นไม้
แอบอยู่ในน้ำยังถามอยู่เลยว่าเออมากี่คน
เด็กบอกมาสองคน ก็ตะโกนเรียก
พร้อมกับดำน้ำงมหาอีกคนนึงแล้วก็ไปเจออีกคนนึง
แต่ว่าเสียชีวิตแล้วสภาพมีบาดแผลอยู่ที่ใบหน้า
คาดว่าตอนที่รถพุ่งถลายชนปูนเนี่ยที่แท่งปูนรั้วตรงเนี้ย
ศีรษะจะไปฟาดขอบปูนหรือเปล่า น่าจะไปฟาดขอบปูนหรือเปล่า
ยังช่วยกันปั๊มหัวใจอยู่เลยนะฮะแล้วก็รีบแจ้งกู้ชีพให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าไม่ทันน้องเสียชีวิตส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันแล้วรอดชีวิตเนี่ย
บอกว่าขี่รถมาเที่ยวสะพานแดงแต่ไม่ได้บอกสาเหตุว่าทำไมถึงถูกรถยนต์คันนั้นเนี่ย
ขับไล่ตามแล้วยังลงมายิงอีกสองนัดอะ
ค่ะ มีรถเขาไล่ไล่มาไล่มอไซค์มาแล้วมอไซค์อะหลุด หลุดหลุดจาก เนี่ยครับหลุด ใช่ครับหลุดโค้งเพราะรถเพื่อนผมอะจอดขวางอยู่ แต่หลุดมาทางเนี้ยแล้วก็มาชนมาชนเสาแล้วก็ล่วงน้ำไป โค้ง ครับ
มาเพื่อนเขาอีกคนนึงก็ช่วยกันเรียก

เพื่อนผมก็บอกว่าให้ลงน้ำไปดูเลย
ผมก็ลงไปดูก็เจออยู่ในน้ำ
เขาบอกเขามาที่สะพานแดง ครับ
แต่แต่ก่อนหน้านั้นผมไม่รู้นะแต่ที่รู้ว่าตอนที่ช่วยขึ้นมาเนี่ยมี
มีลูกไข่เกือบประมาณสักยี่สิบสามสิบเมตรได้ที่หล่นอยู่
ผมก็คิดว่าน่าจะไปปลาใส่เขา
แล้วก็เขาคงจะตามมานี่แหละ
ขณะที่ป้าของผู้ตายก็ยังติดใจนะ
คือคุณป้าหรือว่าคุณแม่เองเขาก็มองว่าแหม่มันยังมีเงื่อนงำอยู่

มีเพื่อนของน้องชัยพิพัฒน์
ที่เขาอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วเขาก็บอกว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
แต่นี่คุณป้านะครับคุณป้าบอกว่าครอบครัวติดใจนะครับ
เชื่อว่าถูกฆาตกรรมมากกว่า
เพราะจากบาดแผลหรือว่าร่องรอยที่เกิดเหตุเนี่ยมันไม่ใช่อะอ่า
อย่างคุณป้าบอกว่าลองให้คนที่เชี่ยวชาญเรื่องการขี่จักรยานยนต์เนี่ย

เขาก็บอกไม่มีทางนะที่จะขี่รถแหกโค้งกันได้ อ่า
แต่ชาวบ้านบอกเห็นขี่มากันเร็วแล้วพุ่งตู้มเลย
ทีนี้ป้าบอกว่าตอนตำรวจจับคนร้ายได้เนี่ยทำไมไม่แจ้งให้ญาติทราบ
พอไปถามก็ตอบแค่ว่าพาผู้ต้องหาไปทำแผนแล้ว

ก็เลยยิ่งคาใจใหญ่ว่าผู้ต้องหาคนนั้นที่จับได้เนี่ยใช่ตัวจริงหรือเปล่า
ยืนยันว่าจากนี้ไปครอบครัวจะไม่ชาปนกิจศพนายชัยพิพัฒน์นะฮะ
กว่าจะได้รับความเป็นธรรมแล้วก็หายคล่องใจ
เขาจับผู้ร้ายได้ท่านบอกว่าท่านจับผู้ร้ายได้จับผู้ต้องหาได้
แล้วจะมีการติดต่อเรากลับมาแต่ก็ไม่มี
ที่เราคาใจคือเราอยากรู้ว่าทำไมจับจับจับผู้ต้องหาได้
จับผู้ก่อเหตุได้ทำไมไม่ติดต่อญาติไม่บอกญาติเลย
ท่านบอกว่าเอาไปทำแผนแล้ว ส่งเข้าเรือนจำแล้ว
นี่คือเราคาใจ คาใจมากว่าทำไมที่อยากเจอผู้ก่อเหตุไม่อยากอะไร
เขาว่า มันเป็นเพราะอะไร ถึงได้ทำกันขนาดนี้
เราอยากได้คำตอบที่ชัดเจนเราอยากรู้ว่าที่จับมาที่คุณบอกคุณจับได้เนี่ย
มันคือผู้ก่อเหตุจริงจริงไหมนี่คือสิ่งที่ป้าคาใจที่ป้าต้องการ
ถ้าวันไหนความตอบหรือว่าคดีไม่ชัดเจนจะไม่มีการเผาหลานทันที
พี่ชายของผู้ตายบอกว่าวันเกิดเหตุตัวเขากับน้องชายขี่จักรยานยนต์
ออกจากบ้านคนละคันนะครับไปเที่ยวสะพานแดงนะฮะ
ก่อนออกจากบ้านเห็นน้องเนี่ยเอาระเบิดลูกบอลติดตัวไปด้วย
ที่เจอในที่เกิดเหตุที่วันนี้คุณติลงพื้นที่ไปนะฮะ
ระเบิดลูกบอลเนี่ยพี่ชายบอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเอาไปทำไมนะครับ
ขี่รถกันมาสักพักหนึ่งน้องเนี่ยจุดระเบิดลูกบอล
แล้วก็โยนลงกลางถนน ไอ้ที่เจออยู่อาจจะเป็นที่หลงเหลืออยู่
แต่มีโยนลงกลางถนนด้วยก่อนจะมีผู้ชายคนนึง
ถือมีดมาจะมาฟันน้องแล้วก็ตัวพี่ชายด้วย
ก็เลยพยายามขี่รถหนีกันแล้วก็ถูกรถเนี่ยขับไล่ตาม
ทั้งตัวพี่ชายกับน้องชายก็แยกกันหนี
จนกระทั่งมารู้ว่าเอ้าน้องไปตกคลองเสียชีวิต
ก็ยืนยันว่าไม่รู้จักไม่เคยมีปัญหาอะไรกับผู้ก่อเหตุนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าที่ว่าโยนระเบิดลงไปที่ถนนแล้วก็มีคนมาไล่ฟันเนี่ยมัน
จะเกี่ยวไม่เกี่ยวกันยังไงนะ ไปถึงจุดเกิดเหตุก็คือ ผมได้ยินเขาบอกว่าเฮ้ยจอดครับก็คือตอนนั้นผมเงยหน้าขึ้นมาก็คือชักดาบมา
แล้วก็ ฟันเข้าผมนะครับ แล้วก็ผมขับรถพ้นไปได้ครับ แล้วก็น้องก็เห็นว่าผมโดนฟันนะครับ
ก็ รีบหันรถกลับครับและเก่งคันนั้นก็ตามไปครับ เราได้มีการหรือว่าเราหรือ

โยนลงไปไหมครับ น้องจุดครับ

ก็พอทางญาติยังติดใจอยู่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางตำรวจสพโฆขามเจ้าของคดี

เพราะญาติบอกว่าถ้าเกิดยังไม่หายติดใจ

ก็มาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ตาย

ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้จับคนร้ายผิดคน จับได้ทั้งสามคนนั่นแหละ เหมือนที่ชาวบ้านบอกว่า ขับรถมาสามคนแล้วก็ลงมาสองแล้วมายิงเนี่ยนะก่อนจะพากันขึ้นรถหลบหนีไปเนี่ย จับได้ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะหลังจากที่เกิดเหตุคืนยี่สิบหกธันวาคมนี่คือภาพที่ตำรวจเนี่ยไปทำความเข้าใจกับครอบครัวผู้ตายแล้ว
แล้วก็แจ้งข้อหาทั้งหมดคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คือแม้ว่าผลชนะสูตรจะออกมาบอกว่าเขาจมน้ำตายหรือว่ามีอุบัติเหตุทางสมองจนเสียชีวิตอะไรก็แล้วแต่
แต่ตำรวจบอกว่านั่นมันคือสาเหตุของการเสียชีวิตตอนที่ตกน้ำ
แต่มูลเหตุที่เขาต้องขี่จักรยานยนต์หนีจนเสียหลักพุ่งชนรั้วแล้วก็ไปตกคลองแล้วเสียชีวิตเนี่ย
ก็มันเนื่องมาจากรถของสามคนนี้ขับไล่ล่า
เพราะฉะนั้นสามคนนี้จึงถูกแจ้งข้อหา ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องอาวุธปืนด้วย
แล้วก็ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยตั้งแต่ยี่สิบแปดธันวาคม
แต่ครอบครัวของชัยพิพัฒน์เขาบอกว่าเขาก็ยังคาใจ
ก็จะยังไม่ชาปนกิจจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรมนะส่วนศพเนี่ยเอาไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลก่อน
ก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะต้องไปดูผลการชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติมหรือว่ายังไงต่อนะฮะ อ่า